ไปดูเหตุการณ์นี้ฮะหลังจากเสียชีวิตไปแล้วมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
พี่เขยและแม่ของชายวัย สิบแปด ปีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ

เพราะว่า เชื่อว่าวิญญาณของลูกชายเนี่ยนะครับมาเข้าฝันญาติบอกว่าถูกไล่ฆ่าครับ
นายอิทธิกุลพรหมาแสงพี่เขยของนายภัทรพล บ่อบัวทองหรือว่าน้องมาร์ค
อายุสิบแปดปีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
เสียหลักชนเสาป้ายเตือนข้างทางนะฮะ
ตามทีมพาทีมข่าวไปดูที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
เมื่อวานนี้บริเวณถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ กิโลเมตรที่ สองร้อยเอ็ด พื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
แล้วก็เล่าบอกว่าครอบครัวทราบว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากนั้นนะครับวันรุ่งขึ้นก็พากันมาทำบุญเรียกวิญญาณน้องมาร์ค
กระทั่งถึงวันเผาศพวันที่หกพฤศจิกายนครับปรากฏว่าหลังจากทำพิธีเผาศพเสร็จแล้ว
ช่วงเย็นครับก็มีเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเมื่ออยู่ดีครับ
ญาติที่มาร่วมงานก็ถูกวิญญาณของน้องมาร์คเนี่ยเข้าสิง แล้วก็บอกว่าน้องถูกไล่ยิง
จากนั้นรถก็เสียหลักไปชนเสาป้ายจนเสียชีวิตครับ
ร่างทรงยังบอกกับนายเลิศขออภัยฮะนางบัวเลิศบ่อบัวทองแม่ของน้องมาร์ค
บอกว่าหนูไม่ได้ตายเองเขาฆ่าหนูเขาไล่ยิงหนู
เหรอใช่แล้วญาติถามต่อเลยบอกว่าแล้วใครทำล่ะลูก
หนูไม่รู้เขาใส่หมวกกันน็อกมาไล่ยิงหนูมาไล่ตีหนู
หนูไปบ้านไม่ได้เลยหนูเจ็บขามากฟังผมเล่าเดี๋ยวอารมณ์ไม่ถึง

มันตามโอนมาโอนไม่เห็นมันตามโอนมา โอนตอนโอนลงมาหมดสติโอนขึ้นไปไม่มีใครช่วยโอนเลย ไม่เห็นใครจะช่วยได้ มันไม่มีใครเห็นไงโอน ไม่ไม่มีใครเห็นเนาะ ไม่มีใครเห็นว่าใครจะตามใครมาเนาะ ถ้ามีคนเห็นเขาก็
ขณะที่แม่ของน้องมาร์คเล่าบอกว่าญาติญาตินะครับ
ก็สังเกตเห็นว่าบนป้ายเตือนขนาดใหญ่ที่น้องมาร์คขี่รถไปชน
มันมีรอยกระสุนครับ เออมันมีรอยกระสุนเนี่ยนะฮะ
คือยิงทะลุป้ายหนึ่งรูและจากการสังเกตตรงจุดเกิดเหตุ
พบว่ามันเป็นทางตรงไม่ใช่ทางโค้ง
แล้วมาร์คก็ใช้เส้นทางนี้กลับบ้านเป็นประจำ
ชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดีไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะเสียหลัก

ล่าสุดนะครับครอบครัวและญาติก็เลยประสานตำรวจ
ภูทรประสาทเจ้าของคดีบอกว่า
ยังไงก็ตามล่ะแม้ว่ามันจะเป็นความเชื่อ

ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรครับ